ที่จังหวัดระนองครับทหารเขาเรียกตรวจรถแท็กซี่ต้องสงสัย
นะครับเจอจริงเจอแรงงาน
เออนอนอยู่กับถังก๊าซเนี่ย คือคนขับโอ้ได้รับ ค่ะ
จ้างแพงนะ ขนคนเดียว เจ็ดพัน บาทเอาไปส่งบางบัวทองหน่อย เท่าไหร่ฮะ
โอ้เจ็ดพันเลยนะทหารกองกำลังเทพสตรีประจำจุดตรวจศิลาสลัก
บนถนนเพชรเกษมรอยต่อระหว่างจังหวัดระนองกับจังหวัดชุมพร
เรียกตรวจรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้นะครับทะเบียนททหารสเสือแปด
กรุงเทพมหานครเปิดฝาท้ายปั๊บยิ้มอยู่เลย นะฮะ
ชายชาวเมียนมาซ่อนตัวอยู่คนหนึ่งครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นายวิทยาวัฒน์ปุจโฉอายุยี่สิบเก้าปีพี่เขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่
สารภาพบอกว่าขามาผมมีผู้โดยสารคนหนึ่งเหมามาส่งที่ละนอง
ขากลับมีคนติดต่อผ่านแอปพลิเคชันเซโลมัน มันเป็นยังไงผมไม่เคยเห็น ค่ะ
น่าจะเป็นเรียกรถ เหมือนกันละมั้ง เออนะฮะ เรียกรถเหมือนกัน
ให้มารับชายชาวเมียนมาที่หน้าห้างโลตัส
เพื่อไปส่งที่ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีให้เจ็ดพัน
โอ้โหเยอะมากนะระหว่างทางนะครับก็ให้ชายชาวเมียนมาเนี่ย
นั่งเบาะหลังถ้านั่งเบาะหลังมันก็เหมือนผู้โดยสารทั่วไป
แต่พอใกล้ถึงจุดตรวจด้วยความผมคิดเลยนะว่า
อาจเป็นเพราะว่าเขาเป็นแรงงานต่างต่างชาติด้วยก็เลยบอก
เฮ้ยคุณไปซ่อนอยู่ฝากระโปรงก่อนดิแต่ก็ไม่รอดครับ
ทหารเขาเปิดเจอดูจับเลยในโซเกียวลินอายุยี่สิบสองปี
ชาวเมียนมาให้การบอกว่าผมมีภูมิลำเนาอยู่เมืองทวาย
มาเป็นลูกจ้างในโรงงานอยู่ที่อำเภอเมืองระนองห้าปีแล้วพี่
แต่วันนี้ผมอยากจะไปหาพ่อพ่ออยู่นนทบุรี
ก็มีการแสดงเอกสารจริงเขาเข้ามาทำงานถูกต้องนะ
ให้เจ้าหน้าที่ดูแต่หนังสือมันอย่างนี้ไงพี่ต้น

ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานเพราะช่วงโควิดนะครับ
จากนั้นทหารก็ตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า
ตามมาตรการสาธารณสุขแล้วก็ประสานตำรวจสภ.ปากจันนะครับ

รับตัวทั้งสองคนไปดำเนินคดีสิครับคราวนี้
แล้วพี่ที่เป็นแท็กซี่ที่รับงานนี่กะว่าจะรวยเลย
คราวนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ